และเมื่อวานครับมีงานเลี้ยงระหว่างสื่อมวลชนนะครับ
กับผู้อำนวยการทีมชาติซึ่งอยากจะพูดคุยแล้วก็ชี้แจงถึงขอบข่ายหน้าที่
ที่อยากจะพูดคุยกับสื่อมวลชนโดยเฉพาะเนื่องจากว่าเป็นศูนย์กลางในการกระจายข่าวสารครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือคุณกิติศักดิ์ จำปาทิพพงศ์หรือว่าคุณโทนี่นะครับ
นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็พูดถึงการเข้ามารับตำแหน่ง
อำนวยการทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคลับแล้วก็ชุดเอเชียนคลับในปีหน้าด้วยนะครับ
ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีโอกาสมาจับงานทีมชาติ
ที่ผ่านมาก็ติดตามผลงานของทีมชาติไทยมาตลอด
ซึ่งบทบาทของตัวเองนั้นจะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับทีมทุกด้าน
รวมถึงดูแลความเป็นอยู่ของทีมตลอดการแข่งขัน
หลายคนสงสัยเรื่องแบบนี้ซึ่งไม่มีการแทรกแซงแน่นอนนะครับ
ทำงานเป็นมืออาชีพพอครับ แล้วก็ยังมีการสวมเสื้อทีมชาติ
หมายเลขสิบสามด้วยนะครับที่แสดงให้เห็นว่านอกจากผู้เล่นทั้ง
สิบเอ็ด คนแล้วก็แฟนบอลที่เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบสองแล้ว
หมายเลขสิบสามนะครับเขาต้องการสื่อสารว่าหมายถึงผู้จัดการทีม
แล้วก็สื่อมวลชนที่ไม่สามารถขาดไปได้จากทีม
ฟุตบอลครับ ผมก็จะต้องเข้าไปดูในเรื่องของทั้งในสนามนอกสนาม
นะครับระหว่างการซ้อมความเป็นอยู่นักเตะ นะครับ
หรือจะเป็นเรื่องของ การให้กำลังใจในเชิงโบนัสหรือ
เงินรางวัลอะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งซึ่ง ผมคิดว่าองค์ประกอบหลายๆอย่าง
เป็นเป็นส่วนผสมที่จะทำให้เอ่อ
ทัวร์นาเมนต์ซูซูกิครับหรือว่าเอเชียนครับ
ประสบความสำเร็จรวมถึงกองเชียร์
มีการเปิดตัวนักเตะครับชัดชัยบุตรพรมครับ
ผู้รักษาประตูทีมชาติที่ย้ายจากเชียงรายยูเนเต็ด
เพราะว่าเชื่อมั่นว่าสโมสรจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน
ชัดชัยนั้นสร้างชื่อนะครับสมัยที่เล่นอยู่กับโอโซสภา
แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากกับเชียงรายยูเนเต็ด
ที่มีส่วนพาทีมนั้นคว้าแชมป์บอลถ้วยสามรายการนะครับในซีซั่นล่าสุด
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในขุนพลนะครับ
คนที่ซ้อมกับทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคลับก่อนจะมีการตัดตัว
นะครับนี่ก็ถูกคาดหมายว่าฟอร์มกับเชียงรายร้อนแรงอาจจะมีโอกาสนะครับ
ขึ้นมือหนึ่งทีมชาติในชุดอาเซียนคลับก็มีความเป็นไปได้ครับ
ก่อนลงเตะศึกอาเซียนคลับนะครับ

เราจะเริ่มต้นด้วยการเล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เจอกับตีมอลเลสเต้วันที่เก้าแล้วก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนพบกับอินโดนีเซีย
จากนั้นจะไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ด
และกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับฟิลิปปินส์วันที่
เจอกับสิงคโปร์ในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนต่อไปครับ